คุณผู้ชมค่ะสงครานนี้ใครยังเหงานะคะไม่มีคนดูแลหัวใจไม่เป็นไรค่ะ
บอกก่อนเลยว่าพี่เกรทวรินทรของเราก็ยังไม่มีเหมือนกัน
พูดแล้วพูดอีกพูดอยู่นั่นแหละย้ำแล้วว่าอีกว่าโสดนะคะ
มานานแล้วแล้วพอสงกรานแบบนี้เพื่อนไปเที่ยวกันหมดเกรทจะทำยังไง
ก็ไม่ต้องทำยังไงคุณผู้ชมอยู่กับเจ๊กุ้งไปเลย
กุ้งเป็นใครเจ๊กุ้งก็คือคุณแม่ไงคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
เจ๊กุ้งเนี่ยเขามีไม้ตายไม้เด็ดในการรับมือกับลูกชายคนโตของบ้านที่กำลังโสดอยู่ใช่ไหม
ไม่ยอมมีแฟนให้คุณแม่สักทีนะคะ
คุณแม่เนี่ยก็ประกาศหาแล้วหลายต่อหลายรอบจะแถมทองให้อะไรก็แล้วแต่ยังไม่มีมานะฮะ
ล่าสุดค่ะเจ๊กุ้งก็เลยต้องลงพื้นที่เองเลยคุณผู้ชมตามมาคอยคุมกันเลย
งานนี้ลูกชายสุดหล่อเขาก็หงายการ์ดนะคะเลี้ยงกาแฟคุณแม่สักหนึ่งกลุ่มนะคะ

ว่าเออหนุ่มเกรทเนี่ยเขาจะได้ใจฝ่ายเดียวนะเพราะว่าเขาก็ตามใจเจ๊กุ้งด้วยเหมือนกัน

คุณแม่ครับคุณแม่อยากได้ชุดไหนคุณแม่กวาดมาเลยไม่ต้องเลือกให้เสียเวลา
ปาเกรทเขาจัดให้ด้วยคุณผู้ชมค่ะนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วนั้นนะฮะลูกก็คือลูกต่อให้เป็นลูกชายคนโตที่ยังโสดอยู่ก็เถอะ
กุ้งแกก็คงกลัวไม่มีคนดูแลไงก็เคยขอยุ่มหัวใจไปทีนึง
ยุ่มหัวนี่แหละไม่ใช่หัวใจเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ ให้ให้หัวมันเย็นๆเพราะว่าอันนี้จะเย็นนิดนึง เออ เออ เออหยุมหัวหยุมหัว คลึงคลึงเออคลึงเออโอเค นวดตรงน้ำยา ที่เราที่เราอยากให้มัน ขึ้น หยุมแล้วจะเป็นการนวด เป็นไงคะโดนเจ๊กุ้งนวดหัวไปก็เพลิ
ขี้อ้อนขนาดนี้สาวๆคนไหนที่จะยื่นใบสมัครขอเป็นสะใภ้ก็ต้องดูคุณแม่นะคะหรือว่าคุณเจ๊กุ้งเนี่ยเป็นตัวอย่างดูสิคะว่าเขาดูแลลูกชายได้ขนาดนี้ถ้าคุณ
เข้ามาดูแลหัวใจคุณเกรทคุณต้องดูแลอีกระดับหนึ่งนะจ๊ะ นี่สุดยอดไปเลยนะคะอะสาวๆดูไว้แล้วกันนะคะ